คะมาดูเรื่องนี้เรื่องนี้ที่เมื่อวานเล่าไปแล้วคุณผู้ชมก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะ
เมื่อวานเล่าไปกรณีนึงว่าพอฉีดเข็มสองแล้วเนี่ยผมร่วงแล้วก็ผมร่วงเป็นกระจุกกระจุกใหญ่เลยอะ
แล้วผมมันไม่ขึ้นสักทีแล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะบอกดิฉันก็ล่วง

ผมก็เป็นผมร่วงเหมือนกันเราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มนะคะ
โอ้โหจริงแล้วมีหลายคนนะคะคุณผู้ชมหลายคนมากที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคแล้วผมร่วงอะค่ะ

นายบดินอายุสิบเก้านะคะเป็นนักศึกษาปวสหนึ่งโรงเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
เขาบอกว่าผมเขาร่วงเหมือนกันเอาเดี๋ยวไปดูภาพเลย
นี่ค่ะก็คล้ายกับข่าวเมื่อวานนะคะ
ที่เราเล่าไปเวลาผมร่วงเป็นกระจุกแบบนี้ค่ะ
เป็นกระจุกกระจุกเป็นห่อมเป็นห่อมแบบนี้นะคะ
คือน้องคนนี้น่าจะร่วงกว่าทุกคนนั่นแหละใช่ไหม

ก็พอฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มที่สอง

ปัจจุบันกลายเป็นคนหัวล้านไปแล้ว
นายบดินโพสต์ภาพภาพนี้นะคะ
แล้วมีข้อความแบบโอ้โหแพ้วัคซีนครับ
ดีไม่ตายสี่แสนไม่น่าจะได้ครับ
ได้มาล้านหนึ่งแทนคือหัวล้านไงฮะ

ไม่ใช่เงินหนึ่งล้านได้มาล้านหนึ่งแทนคือหัวล้าน

แรกยี่สิบห้ามิถุนายนไม่มีอาการอะไร

ผ่านไปสามวันเริ่มผมร่วงเลยค่ะ
เป็นกระจุกกระจุกกระจุกตื่นมาคือร่วงติดหมอน
เอามือเสยหลุดติดมือ
ตกใจก็สงสัยเลยว่าแพ้วัคซีนหรือเปล่า
ไปหาหมอที่คลินิกเอกชนแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
หมอยืนยันว่านี่คืออาการข้างเคียงจากวัคซีน

ทำให้เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง

และตอนนี้อาการก็ยังไม่ดีขึ้น
นี้ก็นัดมาอีก ไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยหมอก็บอกว่าไม่ดีขึ้นเลย ใช่คือทรงทรงทรงอยู่อย่างนั้นอะไม่แย่ลงไม่ดีขึ้นอะ น้องบดินก็เลยบอกว่าตอนนี้ต้อง คอยระวังตัวนะคะ ทุก เดือนพี่
เลี่ยงอาหารบางชนิดต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีใครที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการแบบนี้บ้างหรือเปล่า
ตอนนี้ออกจากบ้านก็ต้องใส่หมวกนะคะ

แต่เพื่อนเข้าใจก็เลยไม่เป็นปัญหาอะไร
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลและตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อย

แพทย์หญิงชินมณัฐเลขวัดผู้ช่วยผู้มนุยการด้านพัฒนางานวิจัยสถาบันโรคผิวหนัง
คุณหมอให้ข้อมูลว่าอาการผมร่วงสามารถเกิดขึ้นได้หลังฉีดวัคซีนจริงค่ะ
เพราะว่าร่างกายจะเกิดภาวะเจ็บป่วย
แต่ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดนะคะ
เป็นเพียงการกระตุ้นทำให้เกิด
และโรคผมร่วงเป็นหย่อมเป็นคนละกรณีกับโรคพุ่มพวง
มีความสัมพันธ์กันแต่ไม่ใช่โรคเดียวกัน
ทีนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องบดิน
ทางคณะอนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยคำร้อง
กรณีผู้รับบริการได้รับผลกระทบจากวัคซีนโควิด สิบเก้า

สปสชเขตสิบเอ็ดสุราธานีก็จะรับผิดชอบพื้นที่ภูเก็ตด้วย
จะได้มีการพิจารณาว่าน้องจะได้เงินเยียวยาหรือเปล่า

ตามหลักการแล้วเนี่ยทางอนุกรรมการจะพิจารณาว่าอาการที่เกิดขึ้น
กระทบกับชีวิตประจำวันหน้าที่การงานมากน้อยขนาดไหน
ก็จะประเมินว่าจะได้รับเงินชดเชยเท่าไหร่นะคะ
ทีนี้ค่ะทางคุณหมอธิรวัตรเหมจุธา
ก็ออกมาให้ข้อมูลคล้ายกับคุณหมอท่านเมื่อสักครู่นี้
ว่ามันเป็นไปได้จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาการผมร่วงหลังฉีดวัคซีนโควิด๑๙
เก้า เนี่ยค่ะคือเหมือนกับว่าวัคซีนจะไปกระตุ้นโรค
อยู่ภายในร่างกายอยู่แล้วให้มันปะทุ
แล้วก็แสดงออกในรูปแบบของการมีไข้
มีอาการบวมแดงหรือผมร่วงนะคะ

คงตอบได้ว่าโดยแท้จริงแล้วเนี่ย
วัคซีนทุกชนิดเนี่ยสามารถเกิดผลข้างเคียงได้หมด

ไม่ว่าจะชิโนแวค ชิโนฟาร์ม แอสตรา
หรือจะเป็นไอ้ไฟเซอร์โมเดอร์นาก็ตาม
ผลข้างเคียงแบบเฉียบพลันเนี่ยภายในสามวันแรก

แต่ว่า ในระยะต่อมานะฮะในระยะต่อมาหลังภายในช่วงเวลาหลังจาก
คุณหมอก็เลยบอกว่าทุกคนก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการข้างเคียง

แต่ก็มากน้อยแล้วแต่คน
แต่พอมีอาการปุ๊บก็ควรจะไปหาหมอ
แล้วก็ส่งเรื่องไปสปสชด้วยค่ะ
ก็น้องบดินบอกแม่สี่แสนไม่รู้จะได้หรือเปล่าได้มาล้าน
ได้มาล้านหนึ่งค่ะอันนี้น้องเขาก็แซวตัวเอง
ใช่ค่ะแต่จริงแล้วก็น่าเห็นใจนะคะ
ก็อยากให้น้องส่งเรื่องไปนะคะจะได้รับเงินเยียวยาด้วย
ยังไงยื่นเรื่องไปก่อนนะ นะฮะยื่นเรื่องไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ